กำหนดกติกาใช้เวลาแข่งขัน สามสิบ นาที แบ่งครึ่งละ สิบห้า นาที จำนวนผู้เล่นฝ่ายละ หก คน
ด้านพัทยายูไนเต็ดมีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ซึ่งเป็นแฟนผีรับหน้าที่กัปตันทีมกิตติมศักดิ์
ก่อนเกม นักเตะ Class of ไนน์ตี้ทู พร้อมผู้ร่วมกิจกรรมทุกคน ยืนแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทันทีที่เกมเริ่มนักเตะ Class of เก้าสิบสอง ยังคงโชว์ลีลาเหนือชั้น เรียกเสียงฮือฮาจากกองเชียร์ปีศาจแดงได้เป็นระยะ
ครึ่งแรก Class of เก้าสิบสอง นำ สาม ประตูต่อ หนึ่ง จากการยิงของแกรี่เนวิล สอง ประตู ไรอันกิกส์ซัดไป หนึ่ง ประตู
ส่วนพัทยายูไนเต็ดได้ประตูจากจักรพันธ์ไพรสุวรรณ
ครึ่งหลัง Class of เก้าสิบสอง ได้เพิ่มอีกหนึ่งประตูจากการทำแฮตทริกของแกรี่ เนวิล
ด้านพัทยายูไนเต็ดได้ สอง ประตูจากพีรดล ฉ่ำรัศมี และช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง
ทำให้จบเกม Class of ไนน์ตี้ทู เฉือนชนะพัทยายูไนเต็ด สี่ประตูต่อสาม จะเก็บไว้เป็นอยู่ในความทรงจำนะครับว่า ครั้งหนึ่งเคยยิงประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ทุกคนดีใจมากแล้วก็ที่ได้เห็นนะคะ นักเตะระดับตำนาน นักเตะในดวงใจของหลาย ๆ คนนะคะ เป็นยุคที่คลาสสิกมาก
ซึ่ง Class of ninety-two ไม่รู้อีกกี่ปีจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกที่ว่าเด็กเยาวชนขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่แล้วเป็นตัวหลักทั้งหมดอะค่ะ
ก็ดีใจแล้วก็ ตื่นเต้น แล้วก็มีความสุขมากที่ได้เห็นเขามาลงเล่นให้เราดูอะค่ะ ได้เห็นฝีเท้าแบบใกล้ๆระยะใกล้เลยค่ะ
และพวกเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้กองเชียร์นั้น ยังคงที่จะสนับสนุนนักเตะรุ่นหลังอีกต่อไปค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน